ปีหน้าถ้าต้องหาเงินเพิ่มให้ได้เดือนละพันเนี่ย
มาดูกันว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขามีเทคนิคกันยังไง
ช่วงเสาร์อาทิตย์ครับผมก็จะไปช่วยแม่ทำงาน

สี่ร้อยห้าสิบเสาร์อาทิตย์ไหนว่างก็ไปทำ

แล้วก็ยังมีงานเสริมอีกก็คือเป็นอาจารย์สอนพิเศษ
ค่ะ ก็จะสอนวันเสาร์อาทิตย์เดือนหนึ่งประมาณ แปด วันนะคะ

เพิ่มรายได้ได้ในระดับหนึ่งต่อเดือนนะคะ
ช่วงนี้ก็ทำพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านเสื้อผ้า
ครับแล้วก็มีรับงานนอกเกี่ยวกับวาดรูปด้วย

ครับ ตอนนี้ก็ทำงานพิเศษไปด้วยนะคะ

ถ้าใบปกติเต็มที่ก็ไม่เกิน สามร้อย บาท แต่
เรามาเพ้นท์เราสร้างรายได้ขึ้นมาก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย ได้ เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป
รับงานพวกพ่นกราฟฟิตี้พ่นกำแพงครับ

เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท

แหมทำได้เกินพันกันไปเยอะเลย

ปีหน้าคิดหาวิธีทำตังค์เพิ่มกันหรือยังครับ